ทำบุญกันดีกว่าจะได้สบายใจนะครับทุกผู้ชมครับชวนกันทำบุญนะครับ
สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยขอเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมทำบุญใหญ่นะครับ
ด้วยการถ่ายชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์เพื่อนำไปให้คนตาบอดและครอบครัวคนตาบอดเลี้ยงนะครับ
โดยโคกระบือที่ได้รับการถ่ายชีวิตผู้เลี้ยงไม่สามารถนำไปฆ่าหรือว่าขายได้นะครับ
แต่ลูกที่เกิดจากโคกระบือคนตาบอดและครอบครัวสามารถเลี้ยงไว้เพื่อจำหน่ายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
จึงถือว่านี่เป็นการร่วมกันถ่ายชีวิตโคกระบือที่เป็นการส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำนะครับ
มีอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ด้วยขณะเดียวกันยังช่วยลดภาระของสังคมในการเข้ามาดูแลคนพิการต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ
สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยยังขอเชิญชวนท่านผู้ชม ทางไทยรัฐทีวีนะฮะร่วมเดินทางไปไถ่ชีวิตโคกระบือได้นะครับ
ในวันจันทร์ที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ซึ่งเป็นวันมาฆบูชา โดยจะเริ่มทำพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
ณรุ่งโรจน์ฟาร์มหนองจอกตั้งอยู่เลขที่ สามสิบห้าทับสอง ซอยเลียบวารี สี่สิบเก้า แขวงโคกแฝดเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับ
แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่สะดวกที่จะไปร่วมกิจกรรมในวันและเวลาดังกล่าวคุณผู้ชมสามารถร่วมทำบุญได้ค่ะสามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หก แปด ศูนย์ ห้า ประเภทบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยหรือสามารถสอบถามรายละเอียด
นอกจากนี้ค่ะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนมีโคกระบืออยู่แล้วอยากบริจาคให้สมาคมโดยตรงก็สามารถแจ้งรายละเอียดไปได้ค่ะ
ทางสมาคมจะเดินทางไปรับโคกระบือถึงบ้านเลยนะคะ